มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ลักทรัพย์นะคะ คราวนี้ลักชุดชั้นในค่ะ มีอีกแล้วนะ เราเล่ากันก็บ่อยนะคะ คราวนี้เป็นอาจารย์สาวมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ บอกว่ามีคนร้ายมาลักชุดชั้นในสามครั้งแล้วค่ะ โอ้โห นี่เห็นภาพแบบนี้เลยนะ ภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ จับภาพได้ คนร้ายเข้าไปทางหน้าต่างอย่างที่เห็นนะคะ ผ่านทางหน้าต่างแล้วก็มีมุ้งลวดเนี่ยเขาก็เลื่อนออกแล้วก็เข้ามาปีนเข้ามาเลย พุ่งตรงไปที่ราวตากผ้าเลยค่ะ ไม่มองอย่างอื่นนะ

คือไม่หาทรัพย์สินมีค่าไม่ไม่มองอย่างอื่นอะ

โอ้โห ตรงไปที่ราวตากผ้า
หยิบกางเกงในไปสามตัว
แล้วก็ปีนหน้าต่างทางเดิมนั่นแหละหลบหนีไป

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในหอพักอาจารย์ค่ะ

หอพักอาจารย์มหาวิทยาลัยนเรศวรหมู่เก้าตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
ผู้เสียหายก็เป็นอาจารย์สาวคนหนึ่งนะคะ
เธอก็เล่าว่าคนร้ายเข้าไปลักกางเกงในสามครั้งแล้ว
แต่ละครั้งเวลาห่างกันไม่เกินสิบวัน

ครั้งที่สอง สิบ กันยายนครั้งนี้ ยี่สิบ กันยายน
คนร้ายลงมือติดต่อกัน

ก็เลยแจ้งความให้ตำรวจติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ
แล้วก็แจ้งให้อธิการบดีของทางมหาวิทยาลัยทราบเรื่องแล้ว
ส่วนตัวอาจารย์เองเนี่ยอาจารย์บอกว่า ไม่
ไม่อยากจะรอให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือนะ

น่าจะต้องติดแล้วแหละถ้ามาบ่อยสักขนาดนี้
เดี๋ยวอาจารย์บอกฉันจ่ายเงินเองจ้ะจ่ายเงินเองจ้า
ช่างเองติดลูกกรงเหล็กเองเลยดีกว่าจะได้ปลอดภัยอาจารย์ในหอพักเดียวกันที่รู้ข่าวก็เดี๋ยวฉันเอาบ้างดีกว่าติดเหล็กดัดติดกรงเหล็กบ้างดีกว่ากลัวจะเกิดอันตรายเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะมันหอพักอาจารย์อะ อืม ใช่ค่ะอุกอาจนะแล้วมาแบบ
ปีนหน้าต่างเข้ามาสบายพุ่งไปราวตากผ้าเลย มาบ่อยด้วย
คืออาจารย์เขากลัวว่ามันไม่ใช่ชุดชั้นในหรือกางเกงในที่หายไง
ว่ามันจะอันตรายต่อชีวิตหรือว่ามีอะไรที่มันแบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ